ช่วงนี้พาไปอีกหนึ่งจังหวัดนะครับไปดูกู้ภัยเมืองย่าโม
เขาร่วมใจกันนะครับบรรจุสำลีชุบแอมโมเนียกว่า หนึ่งหมื่นห่อ
เพราะว่าในช่วงวันงานพระราชพิธีเนี่ยเชื่อว่าประชาชนจะแห่แหนกันไปเยอะ
สำคัญนะครับแอร์โมเนียเอาไว้สำหรับประชาชน
หรือว่าประสงค์นิกรที่มีอาการคล้ายว่าหน้ามืดจะเป็นลม
เอามาดมแล้วก็จะช่วยบรรเทาอาการได้
ซึ่งตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมตตานะครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาทั้งชายหญิงกว่าร้อยคนเลยทีเดียว
เร่งมือช่วยกันทำสำลีชุบแอมโมเนีย
บรรจุใส่ห่อนะฮะเพื่อเตรียมไว้แจกประชาชนที่จะเดินทางมาเข้าร่วมงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ที่จะจัดขึ้นในวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนี้
ที่พระเมลุมาตรจำลองบริเวณหน้าสารกลางจังหวัดนครราชศรีมา
กิจกรรมของจิตอาสาในครั้งนี้
คาดว่าจะมีประชาชนจากทุกพื้นที่ในจังหวัดนครราชศรีมาครับ
เข้าร่วมงานพระราชพิธีบริเวณพระเมลุมาตรจำลองกว่าหนึ่งแสนคน
นั่นคือที่เขาคาดการณ์กันเอาไว้นะครับ
ก็แน่นอนแล้วฮะมากันเยอะแบบนี้ก็อาจจะเกิดความแออัด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มบุคคลที่เสี่ยงก็คือผู้สูงอายุ
ก็อาจจะเป็นลมได้หรือว่าเด็กน้องหนูที่ร่างกายจะยังไม่แข็งแรง
เจอกับบรรยากาศที่แออัดแบบนี้โอ้โหเป็นลมเป็นลมขึ้นมานี่แหละครับ
ได้แอมโมเนียแบบนี้ที่ชุบสำลีเอาไว้นะครับ
ก็จะช่วยให้บรรเทาอาการได้
หายหน้ามืดวิงเวียนสดชื่นนะคะ
ก็ตั้งเป้าเอาไว้นะครับจะทำให้ถึงสักประมาณหนึ่งหมื่นห่อ
หรือถ้าเป็นไปได้ก็จะทำให้ได้เยอะกว่านี้
เพื่อให้ครอบคลุมแล้วก็สามารถช่วยเหลือประชาชน
ที่มีอาการวิ่งเวียนศีรษะในวันที่มีงานพระราชพิธีนั่นเองนะครับ
ค่ะก็เป็นการเตรียมของที่ใช้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
คนทุกฝ่ายก็ช่วยกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ